จ๊ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยโพสต์กันสนั่นค่ะ
เออเออเออเก้าสาม

ก็เนี่ยตามที่เห็นคุณผู้ชม
เบา ใช่เสือซุ่มค่ะงัดมาโชว์เป็นฟ่อน

ก็มีเจ้าตัวโพสต์บอกว่า สี่ถึงห้า ใบ
หอมปากหอมคอเด้อคาเดอร์นะคะ
อีกคนนึงค่ะพี่สองพาราดอกนี่
ก็แนวร็อกนะคะแนวติดแต่ลอตเตอรี่นี่แน่นค่ะ

เลขท้ายสามตัวเบาสองใบได้ค่าขนมกรุบค่ะ
แต่คนนี้ค่ะคุณบุ๊กโกะนะคะไม่ปังแต่แป๊กแรงค่ะ
ซื้อเยอะมาก
ใบ ไม่พูดเยอะเจ็บคอไม่ถูกเลยไหนไม่ถูกแล้ว
จัดภาพนี้มาเลยคุณผู้ชมนี่
กระจัดกระจายกันไปเลยนะคะไม่เป็นไรคุณผู้ชม
ไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราก็ได้อุดหนุนรัฐบาลค่ะ
ลอตเตอรี่แล้วก็ลุ้นกันใหม่นะคะงวดหน้า

เอาพอขำเอาพอสนุกแล้วกันนะครับคุณผู้ชม.
อย่างคุณบุโกะเนี่ยดิฉันส่งกำลังใจให้หนักแล้วกันเนอะ
หนักมากปั๊วมากอุดหนุนรัฐบาลกันต่อไปนะคะ